ปกติเคยเห็นแต่ลูกไหว้แม่ มาเคสนี้แม่ถึงกับยกมือเทินหัวขึ้นอย่างนี้เลยไหว้ลูกบอกแม่ไหว้แหละแม่ขอเลย ไปบำบัดทีได้ไหม คือลูกติดยา คือแม่ โอ้แสดงว่ามันสุดๆจริงๆนะเนี่ย
แม่บอกแม่ไม่ไหวแล้วไหว้ทั้งลูกไหว้ทั้งตำรวจบอกคุณตำรวจขอบคุณจริงๆที่พาลูกฉันไปบำบัดสักทีมันไม่ไหวแล้วมันคลั่งยาหนักมาก
ผมเล่นทุกวันเล่นทุกเช้า เล่นอะไรคะพี่อุ๋ย ใช่ แม่บอกขอแม่ ยาเสพติดใช่ไหม แล้วยังไงเนี่ย
ขอมึงไปสักทีเถอะมึงไปบำบัดเถอะแม่พูดอย่างเงี้ย ทะเลาะกันคือ นี่ก็ตะโกนอะไร
เพราะว่าคลั่งยาเสพติดและอารวาสทะเลาะกับพี่สาว
เรื่องที่เขาไปทำร้ายพี่ชายจะตีไม่ตีกันแหละอยู่แล้ว

นี่คือคุณแม่ประพาอายุหกสิบปีนะคะยกมือไหว้ลูกปลกเลยอะ
ลูกชื่อพงศักดิ์นะอายุสามสิบห้าปี
บอกมึงไปเถอะมึงไปบำบัดทีเถอะ
แล้วก็ไหว้ตำรวจด้วยว่าคุณตำรวจช่วยฉันทีนะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
มีคนแจ้งสายตรวจให้มาตรวจสอบหน่อยเพราะมีคนคลั่งยาเสพติด
พอมาถึงปุ๊บนี่เจ้าหน้าที่เจอนายพงศักดิ์คนนี้
ถอดเสื้อนั่งอยู่หน้าบ้านเอ๊ะอะโวยวายอะไรไม่รู้อยู่คนเดียว
แต่ที่แน่บนโต๊ะม้าหินเห็นสิ่งที่เราต้องเซ็นเซอร์ไหมคะ
มีไฟแชคและกระดาษฟอยอ่า
กระดาษฟอยไม่ได้เอามาห่ออะไรเข้าตู้อบหรอก
ห่อยาบ้าแล้วก็มีขวดเหล้าด้วยแต่เช้าเลย
ตำรวจก็พยายามเข้าควบคุมตัวนายพงศักดิ์

เห็นตำรวจก็ไม่ได้ตกใจไม่ได้กลัวอะไรเลย
ถามบอกคุณตำรวจมาทำไมจับผมทำไม

แล้วก็เห็นบอกว่ามีบางจังหวะก้าวร้าวกับตำรวจด้วย

นี่ยาเยอะอะไรต่างนานา

เจอยาบ้าหนึ่งเม็ดที่ผ่านการเสพมาแล้ว

แต่เจอหลักฐานอะอ๋อเนี่ยแบบเนี้ย

มันถูกหักออกไปครึ่งเม็ดมั้งคะ

แม่แม่ตำรวจมาจับผมทำไมอะ

ไม่ใช่ไม่ตั้มกูทำให้มึงได้ให้โบย

ก็กูเอามึงไม่อยู่จริงแม่เอาหนูไม่อยู่จริงอะลูก
ลูกต้องไปบำบัดลูกจะได้หาย
ถ้าลูกอยู่แบบนี้แม่ไม่สบายใจ
คือผมว่าที่เขาเริ่มรู้สึกก็คือตอนถูกจับใส่กุญแจมือนี่แหละ

ใช่ไหมทีแรกก็ไม่คิดว่าจะต้องถูกจับไปจริง

อืมคือแม่ก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะว่าแบบ
ลูกติดยาบ้ามานานหลายปีแล้ว
แล้วก็ก่อเรื่องเป็นประจำเลย
เดือนก่อนที่ว่าเมื่อเช้ายืนทะเลาะกับพี่สาว

ทำร้ายที่ว่าคือเดือนก่อนไปแทงพี่ชายไง

แล้ววันนี้ก็ไปอลวาดที่บ้านพี่สาว

เพราะว่าเล่นขู่บอกมีปืนยิงแล้วอะ

เป็นเป็นได้ไงมัน

ซึ่งก็เห็นว่าเคยห้าเหลืองพี่น้องกันเอง

ซึ่งวันนี้วันนี้เขาก็เหลืองมันเบื่อ
เขามาเที่ยวอารวาส